พรุ่งนี้หนึ่งพฤษภาคมแล้วนั่นหมายถึงว่า
อีกแค่สองสัปดาห์เท่านั้นที่เราจะเข้าสู่การเลือกตั้งปีหกหก
สำหรับคนเลือกตั้งล่วงหน้านี่ก็คือแค่สัปดาห์เดียวนะคะ
ไปดูกันหน่อยสิคะว่าสุดสัปดาห์แต่ละพักลงพื้นที่หาเสียงที่ไหนบ้าง
บิ๊กตู่ก่อนเลยนะคะพลเอกประยุจันทร์โอชา
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากรวมไทยสร้างชาติ
ลงพื้นที่ภาคใต้วันนี้วันที่สองแล้วค่ะ
นี่อยู่ถนนกาญจนวนิษฐ์อำเภอเมืองสงขลานะคะ
ขึ้นรถแห่ปลาใสไปตามถนนเลย
แล้วก็ไปแวะดื่มน้ำชาด้วยที่ร้านน้ำชาชื่อดังย่านถนนนางงาม
เขาบอกตลาดแทบแตกคนมาแบบกรี๊ด
ขอกำลังใจขอถ่ายรูปให้กำลังใจกันเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ
ก่อนที่จะมีการไปเปิดปราศัยย่อยที่สวนสาธารณะลานคนเมืองสงขลา
ชาวบ้านเนี่ยตะโกนเรียกบอกพี่ตู
แบบนี้เลยนะพี่ตูเรียกพี่ตูบอกพี่ตู
เจ้าตัวอมยิ้มเลยบอกจากนี้ไม่ต้องเรียกลุงนะให้เรียกพี่
เพราะยังไม่แก่ยังแข็งแรงอยู่
มีบางช่วงพลเอกประยุทธ์ขึ้นไปยืนบนเก้าอี้เลยนะคะ
ประชาชนจะได้เห็นหน้ากันทั่วแล้วมีชาวบ้านเขาดึงมือด้วย
จนบิ๊กตู่ต้องบอกอย่าดึงอย่าดึงมือเจ็บมืออยู่
ช่วงเย็นไปเปิดเวทีปราศัยใหญ่กลางเมืองเทศบาลนครหาดใหญ่อ้อน
ชาวบ้านบอกอย่าทิ้งพี่ตู่และรวมไทยสร้างชาตินะ
หลังเลือกตั้งถ้าได้เป็นรัฐบาลเนี่ยเดี๋ยวทำถนนเชื่อมต่อตามชุมชนต่างๆให้สำเร็จเลย
ใส่อะไรนะ แต่เหมือนมีคนมาจับมือบีบมือแรงหรือเปล่าเขาเลยพูดออกมาว่าอย่าบีบมืออย่าบีบมือเดี๋ยวเจ็บ แล้วพอตกค่ำปั๊บสังเกตตอนเมื่อกี้ ใช่
ชูมือบนเวทีเหมือนต้องใส่เหมือนกับที่พยุงมือ ใช่ค่ะ
พยุงมือแบบนั้น แต่มือขวา

คุณห้ามเรียกลุงเด็ดขาด

ในชวนหลีกภัยขึ้นรถแห่ลุยหาเสียงที่พังงาครับ

นายจุรินบอกว่าพักการเมืองฝ่ายตรงข้าม
มักจะพูดว่านายจุรินไม่มีผลงาน
เป็นผู้แทนพังงามาตั้งหลายสมัย
แต่ว่าถ้าแต่ว่าอยากจะถามสักคำว่า
คนที่พูดแบบนี้เคยทำอะไรให้พังงาบ้างไหม
แต่ถ้าจะให้พูดว่าได้ทำอะไรมาบ้าง

พร้อมยืนยันว่าตอนนี้กระแสพักประชาธิปัตย์ดีขึ้นแล้ว
มั่นใจว่าเที่ยวนี้เฉพาะที่ปักใต้เนี่ย
จะได้สอสอไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ที่นั่ง

พี่น้องไม่ต้องกลัวว่าใครจะแลนด์สไลด์
เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเทเสียงให้ลุงคนไหนอีกแล้ว
ให้พี่น้องช่วยกันเลือกพักของเรา

มหาสารคามกับบุรีรำนะคะ

ชาวอำเภอพยักภูมิพิสัยนี่ฝ่าฝนมาฟังปลาใสเลยนะคะ
ก็บอกว่าอย่าให้ใครบอกว่าสอสอเขตให้เขา

ถ้าไม่เลือกทั้งเขตทั้งพักจะเอาชนะไม่ได้

โพลที่บอกก้าวไกลแซงเพื่อไทยอะผมไม่เชื่อ ผมคิดว่าแฟนคลับของเพื่อไทยเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดเยอะนะครับ
ก็อาจจะไม่ได้ใช้ออนไลน์มากนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะดู
ตัวเลขออกมาจะต่ำไปหน่อยหนึ่ง ในแง่ของโพลที่ใช้ออนไลน์เป็นหลักผมว่าเราเราดูแล้วเนี่ยเรามั่นใจว่า พรรคเพื่อไทยยังไงก็เกินครึ่งครับ
ส่วนพลังประชารัฐครับพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ

ไปที่นครศรีเนาะวันนี้ข้ามฟากข้ามภาค

เหมือนเดิมอยากให้คนไทยรักกัน

และยืนยันว่าไม่มีการยุบกองทุนหมู่บ้าน
แต่จะให้เพิ่มอีก สองแสน บาท
และจะเข้มข้นแบบนี้อีกนะฮะ
คุณผู้ชมนับถอยหลังนะเราเตรียมไปพร้อมเตรียมพร้อมไปเลือกตั้งกันนะครับ
ใกล้แล้วนะ สัปดาห์นี้ครับ คอลัมน์การเมืองวงเล่าไทยรัฐออนไลน์
ได้พูดคุยกันกับคุณโต้งสิริพงศ์อังคสกุลเกียรติครับ
อดีตสสศรีสะเกษสองสมัยพรรคภูมิใจไทย
เขาโด่งดังมาจากโหวตสวนมติพรรค งดออกเสียงไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์ อืม
เขามองการเลือกตั้งครั้งนี้และการเมืองที่ผ่านมาอย่างไร
ติดตามไฮไลท์บางช่วงบางตอนครับ
ต้องยอมรับว่าในพื้นที่เขตเมืองมักมีกระแสพักก้าวไกลแฝงอยู่ไม่น้อย
แต่ในฐานะอดีตสสศรีสะเกดสองสมัย
อย่างโต้งสิริพงศ์อังคสกุลเกียรติ
ว่ากระแสอย่างเดียวช่วยอะไรไม่ได้ต้องมีองค์ประกอบอย่างอื่นช่วยด้วย
เขตหนึ่งของทุกจังหวัดเนี่ยมีหลายคนประเมินว่าพรรคก้าวไกลมาแรง นะคะ ครับ
ประเมินยังไงว่าตอนนี้อะไรคือความท้าทาย
ทุกอย่างเลยครับ ทุกอย่างเลยครับเพราะถึงเวลาเนี่ย ค่ะ
มันก็ต้องมีทั้งกระแสกระสุนนโยบาย มันอยู่ที่ปัจจัยหลายอย่างมาก
จุดขายของผมผมก็จะคือว่าต้องทำให้เขาเชื่อให้ได้ว่า
ถ้ามีเรา จังหวัดเปลี่ยน
ขณะที่บริบทการเมืองไทยแต่ละพักจะมีมุ้งมีกลุ่มมีกวน
โดยเฉพาะภูมิใจไทยที่มีบ้านใหญ่อยู่ไม่น้อย
คำว่าบ้านใหญ่เนี่ยผมอาจจะเขาอาจจะมองว่ามีกลุ่มบุคคลในครอบครัว
ที่เป็นนักการเมืองในระดับต่างนะครับ
คือถ้าเป็นบ้านใหญ่เนี่ยผมก็คิดว่าต้องเป็นระดับนู่นละ
นายกอบจละหรือต้องเป็นระดับรัฐมนตรีละ
แล้วก็มีครอบครัวเดียวกันเป็นเครือข่าย
เป็นเครือข่าย ผมเข้าใจว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นความหมายของคำว่าบ้านใหญ่ บ้านใหญ่
ลักษณะของบ้านใหญ่ เขาไปกันหมดทุกพรรคอะ ค่ะ อืม
วันนี้เราก็จะเห็นว่าบ้านใหญ่ที่จังหวัดแถวภาคตะวันออก
ก็ย้ายมาอยู่อีกพักหนึ่ง
เมื่อแต่ละพักต่างก็มีมุ้งเล็กมุ้งใหญ่
จึงมีคนตั้งคำถามตามมาว่า
เท่ากับหนีไม่พ้นวังวนการเมืองแบบเดิม
ต่างกันแค่เขย่าขวดเปลี่ยนพักเปลี่ยนค่ายสังกัดเท่านั้น
การย้ายเข้าย้ายออกของแต่ละพรรคมันมีตลอดเวลา
อย่างกระทั่งพรรคการเมืองที่เป็นพรรคใหม่
ก็มีคนย้ายออก แล้วก็มีคนใหม่เข้ามา
ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องปกติมาก
มันเป็นเรื่องปกติมากที่มันจะมีคนเข้ากับคนออก
ทีนี้เวลาเข้ามาเนี่ยมันไม่ได้เข้ามาแค่คนเดียวไงคะ
ตอนนี้มีความรู้สึกว่ามันเหมือนขายพ่วง ครับ
คือถ้าจะเอาครอบครัวนี้ก็จะต้องเอาลูกหรือหลาน

คือถ้าให้คนเหล่านี้เนี่ยลงสมัครครั้งแรกเนี่ยไม่มีทางชนะเลย
แต่วันนี้มันเหมือนขายพ่วงว่า
เครือข่ายตามมาด้วย ค่ะ ซึ่งถ้าถามว่าเป็นการเมืองแบบเก่าไหมการเมืองที่ใช้ระบบโควต้าเป็นแบบเก่า อืม

ซึ่งผมก็คิดว่ามันควรจะเลิก
ไม่ใช่ว่าการจะย้ายพักเพราะรวมกลุ่มกันเข้ามา
แล้วก็มาต่อรองว่ากลุ่มฉันเข้ามา
ถึงเวลาถ้าเป็นรัฐบาล ฉันต้องได้เป็น รัฐมนตรีนู่นนี่นั่นหนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้คือ

คงต้องจับตาดูกันว่าการเลือกตั้งครั้งนี้
จะเปลี่ยนแปลงจากแบบเดิมได้มากน้อยแค่ไหน
ในเมื่อประชาชนรับรู้ตื่นตัว

หรือจะเป็นบอนไซค์ที่ถูกดองไว้เหมือนเดิม
เพราะฉะนั้นโค้งสุดท้ายนี้คุณผู้ชมลองบอกเราหน่อยได้ไหมคะว่า
เลือกตั้งที่จะถึงนี้คุณจะเลือกใครเป็นนายก
และบัตรทั้งสองใบคุณจะลงคะแนนให้สสจากพรรคไหนค่ะ
ไทยรัฐโพลเลือกตั้งหกครั้งนี้ครั้งที่สามโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ
คุณผู้ชมเข้าไปตอบคำถามไม่กี่ข้อเองเพื่อที่เราจะได้ดูผลสำรวจว่า
คะแนนนิยมหรือว่าแนวโน้มเนี่ยคุณผู้ชมอยากเลือกใครนะคะ
แล้วเดี๋ยวเราจะสรุปผลการสำรวจเผยแพร่ทุกช่องทางในสื่อของเครือไทยรัฐกรุ๊ปค่ะ